มีอากาศร้อนร้อนปะทะเย็นทำให้เกิดลมแรงฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ตอนนี้บริเวณความกดอากาศสูงอากาศเย็น

ทำให้ภาคกลางหลังจากนี้ไปต้องระวังด้วย
เพราะก่อนหน้านั้นเหนือกับอีสานโดนมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงรายนะครับ
เพราะว่าเชียงรายเขาบอกคนแทบยืนไม่อยู่เลย
ลมพัดแรงมากนะฮะทำให้เกิดบ้านพังเสียหาย
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากพายุแล้วก็ลูกเห็บตกด้วย
ส่วนที่พระนครสิทธิยาเหมือนกันนะครับ
ครอบครัวของคุณตาซึ่งอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ปรากฏว่ากลางค่ำกลางคืนต้องวิ่งหนีตายลงมาชั้นล่าง
เพราะว่าพายุมันพัดกระหน่ำมาแล้วคุณดูสิ
หลังคาบ้านชั้นสองเปิดกระเจิงออกหมดเลย
เพราะว่าถูกลมพัดพังเสียหายนะครับ

พายุฝนพัดกระหน่ำในพื้นที่หมู่สิบสองที่ตำบลธนู
อำเภอพระนครสิทธิยาจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้

ถูกพายุพัดได้รับความเสียหาย
ชั้นสองไปเกือบหมดเลยคุณดูสิ
สภาพแทบจะไม่เหลือความเป็นบ้านทรงไทยเลยนะครับ
โดยคุณตายุทธ์เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
คุณตาเองและครอบครัวอยู่ด้วยกันห้าคน
ขณะที่เกิดลมพัดแรงได้ยินเสียงหลังคาบ้าน
มันแตกดังลั่นเลยจากนั้นหลังคาก็เริ่มปลิวนะครับ
รีบวิ่งหนีกันลงมาจากชั้นบนลงมาสู่ชั้นล่าง

โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
แต่ว่าบ้านก็พังเสียหาย
สิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะครับ จะได้อยู่ชั้นบน พอกระเบื้องเปิดเสียงโป๊ะโป๊ะโป๊ะผมก็วิ่งลงข้างล่าง หนีหนีกระเบื้องลงมาหนีกระเบื้องมันลั่นหนีไม้หนีอะไรหนีลงมาชั้นล่าง ชั้นล่างแล้วหลบไปใต้พื้นไป มันมีพื้นบนอยู่
ส่วนที่ภาคเหนือที่เชียงรายนะครับ
ก็เกิดพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บตกในพื้นที่ตำบลเวียง
ตำบลริมขอขออภัยริมโขงแล้วก็ตำบลสถานที่อำเภอเชียงของนะฮะนี่ฮะ
ลมพัดบ้านเรือนจนได้รับความเสียหายไปหลายหลัง
ถนนบางสายมีต้นไม้หักโค้นแล้วก็ไฟฟ้าดับเป็นบางจุดนะครับ
รอบหลายสิบปีโดยเฉพาะบริเวณบริมแม่น้ำโขง

จนหลังคาบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหายไปหลายหลังนะครับ
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสารภัย
จังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
เราย้ำเตือนภาคเหนือนอกจากที่เชียงรายแล้ว
ที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านอุตรดิษฐ์สุโขทัย
พิศนุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์
ระมัดระวังกันด้วยพายุฤดูร้อนช่วงนี้

เลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญ
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี

ภาคกลางที่จะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีอายุทยาที่เรานำเสนอไป
บ้านของคุณตานะฮะอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาสุพรรณบุรี
กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร

ก็นครนายกปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาชนบุรี
ระยองจันทบุรีและตราด

ภาคใต้เนี่ยนะคะก็จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น
ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายน
ก็จะมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่

อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่สุราธานีลงไปเนี่ย

สุราชนครศรีพัทธลุงสงขลา

อาจจะมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงนะครับ

คือบางพื้นที่ที่ร้อนมันก็ร้อนจัดจริง

มันก็กลายเป็นฝนเหมือนกับพายุเลยค่ะ

แล้วอากาศก็ดูครึ้มอึมครึมยังไงไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะเจอฝนตกลงมาช่วงบ่ายนี้หรือเปล่านะคะ